เรื่องหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสรรหากันอยู่ค่ะ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกนะคะว่าจะมีการสัมภาษณ์โค้ชที่ส่งใบสมัครเข้ามาหลังจากวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
ค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะก็เปิดเผยถึงความเป็นไปได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของการสรรหาผู้ที่เหมาะสมสำหรับตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีค่ะว่า
ตอนนี้มี สอง ตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ คนแรกเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่น ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะก็คืออเล็กซานเดอร์กามากุนซือชาวบราซิลนะคะ และก็จะมีการเรียกทุกคนมาสัมภาษณ์หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ
มาดูทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีกันบ้างนะคะ ก็จะประเดิมสนามในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียช่วงเย็นวันนี้ตอน สี่โมงเย็นพบกับอิรักนะคะ ก็ถือเป็นเกมรอบแรกในกลุ่ม บี ค่ะ
ซึ่งกฤษดากาแมนนะคะกองหลังที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชุดนี้ก็บอกค่ะว่าอิรักเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็แข็งแรงแต่ว่าไทยก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างยาวนานแล้วก็เตรียมแผนรับมือทุกทีมเอาไว้แล้วถ้าหากว่าทำลายจังหวะของคู่แข่งแล้วก็เล่นด้วยความรัดกุมก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะได้ค่ะ
แล้วก็ทีมชาติไทยที่เป็นทีมระดับหัวแถวของเอเชีย และก็มีประสบการณ์ในศึกฟุตซอลโลกมาแล้วด้วย โดยอังกฤษก็หวังค่ะว่าจะทำผลงานได้ดีในรายการนี้ค่ะ